คุณผู้ชมมาต่อกันที่ข่าวนี้เจ็บใจที่รักพังเจ็บจังที่รักเธอ
เมื่อวานเนี่ยเล่ากันไปแล้วสำหรับอดีตทหารช้ำรักถูกสาวสปลาวหลอกแต่งงาน
เมื่อวานเนี่ยคุยกันไปแล้วว่าตามหาเขาเอาสินสอดไปเข้าหอได้คืนเดียวสุดท้ายหายไปไหน

ใช่มาอัปเดตกันหน่อยเห็นบอกว่าทั้งคู่ทั้งคุณเอ็มแล้วก็สาวสวยคนนั้นนะคะ
ไปขึ้นโรงพักคุยตกลงกันต่อหน้าที่เจ้าหน้าที่ตำรวจกันแล้วค่ะเดี๋ยวไปดูคลิปกันหน่อยค่ะ
แสดงว่าถ้าเกิดมันออกมาแบบนี้คือจบแล้วใช่ไหม
มันจบแล้วคุณผู้ชมแต่ต้องบอกเนี่ยตามภาพเลยพี่ไม่ไหวแล้วพี่คุกเข่าขอร้องอ้อนวอนเธออย่าไป

ไปแต่งงานแล้วก็เข้าหอกันวันเดียว
แล้วทำไมถึงท่าทางเหมือนไม่เอาแล้วอะ

เนี่ยคุณนุษย์พอทราบเรื่องว่าคุณเอ็มเขาไปแจ้งความ
คุณนุษย์เขาบอกเขาไม่ได้หนีอยากให้มาโรงพักใช่ไหมเขามา
นี่แหละค่ะคุณเอ็มบอกเลยคุกเข่าขอความเห็นใจ

อยากจะใช้ชีวิตคู่ร่วมกับนางสาวนุษย์ทองมณีเพชร

แต่สุดท้ายตามภาพคุณผู้ชมโอ้โหฝ่ายหญิงเขาใจแข็งจริง
เขายืนกรานขอตัดขาดทางใครทางมัน

คือเหตุการณ์นี้นะหลายฝ่ายก็ช่วยกันสืบทราบว่า
นางสาวนุษย์จากสาวสปลาวนี่นะ
หนีนายเอ็มไปไปทำงานอยู่ร้านเหล้าแห่งหนึ่งในตลาดคลองรัง
เธอโดนแจ้งความนะเธอไปเคลียร์กันหน่อยยังไงไหมนะฮะ

นางสาวนุษย์เดินทางมาเจอนายเอ็มบนโรงพัก
พอนายเอ็มถามนะว่าทำไมนุษย์ต้องหนีพี่ไป
ทั้งที่เราเพิ่งแต่งงานผูกข้อไม้ข้อมือกันวันเดียวเท่านั้น

นางสาวนุษย์ตอบกลับมาว่าโอ้โหอย่ามาพูด
ทองแค่สลึงเดียวกับเงินเล็กน้อยไม่ใช่สินสอดทองมั่นนะ
เพราะว่าอะไรฝ่ายชายไม่เคยมีเงินสดให้เป็นหมื่น
อย่างที่มาพูดมาบอกออกข่าวแบบนี้เลย
แล้วก็ไม่เคยช่วยเหลืออะไรเธอด้วย
และที่สำคัญเธอไม่ได้หนีเธอบอกแบบนี้

เธอมีเอกสารเข้าเมืองมาทำงานถูกต้อง
เธอต้องไปทำงานเลี้ยงลูกสาวสองคนนะฮะแล้วก็แม่
ตัดสินใจว่าจะขอตัดขาดไม่ยุ่งเกี่ยวกันอีกแล้ว
เพราะตลอดเวลา๕๖เดือนที่คบกัน
เธอบอกว่าเธออยู่ด้วยตัวเองมาตลอด
เช่าบ้านก็อยู่คนเดียวนายเอ็มบอกว่ารักเธอรักเธอ
แต่ไม่เห็นเคยให้ความช่วยเหลืออะไรเธอเลย
ไปฟังเสียงนางสาวนุษย์กันหน่อยค่ะ
ความรักกลายเป็นความเอาชนะกันแล้ว
เดี๋ยวก่อนเชอรี่มันจะกลายเป็นว่ามาคุยกันอะ

แล้วสรุปเนี่ยแล้วคุณนุษย์แต่งงานกับคุณเอ็มทำไม

ไม่สามารถประสานรอยร้าวของทั้งคู่ได้

เขาบอกว่าเขาขอโอกาสพิสูจน์ตัวเองใหม่อีกครั้งได้ไหมล่ะนุษย์นะ

บอกว่าอะงั้นยอมให้เป็นเพื่อนแล้วกันนะ
แลกเบอร์แลกไลน์เอาไว้พูดคุยกันในวันหน้า

พี่ขอมาทำงานใกล้นุษย์ได้ไหม
นุษย์บอกว่าอย่ามายุ่งกับเธอแบบนี้
ไม่งั้นแล้วก็เบอร์โทรก็ไม่ได้

เอ็มก็เลยสุดท้ายจำใจรับข้อเสนอไปค่ะ

นุษย์จะงอนว่าเอ็มไปทำให้เรื่องราวมันบานปลายใหญ่โต

จอบอกเออเรื่องของผัวเมียเขา

เอ๊ะหรือเราไปยุ่งเรื่องชาวบ้านเขาวะ ก็มันเป็นข่าว

กลัวเดี๋ยวจะได้กินอาหารหมากันไปอย่างนั้น
ตอนแรกอยากช่วยเขาเขาตามหาคนรักเขาหาไม่เจอ
อนะครับเอาต่อเนื่อง